ล่าสุดก่อนนะครับท่านที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
มีประกาศออกมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
ประกาศโดยผู้ราชการจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ขอความร่วมมือในการงดออกนอกเคหสถาน
คือเป็นการล็อกดาวน์พื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
งดออกจากบ้านห้าทุ่มถึงตีห้าของทุกวัน
ใช่ค่ะ นะฮะตั้งแต่ห้าทุ่มไปถึงตีห้านะฮะ โดยผู้ราชการจังหวัด
นนทบุรีนะครับออกประกาศเรื่องมาตรการพึงปฏิบัติ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา

โดยขอความร่วมมือประชาชนงดการออกนอกเคหสถานนะครับ
เนื่องจากขณะนี้พบจำนวนผู้ติดเชื้อผู้สัมผัสโรคในจังหวัดนนทบุรี
เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทุกวัน
แล้วก็มีผู้ป่วยบางรายที่เสียชีวิตด้วย
ซึ่งหากสถานการณ์ยังดำเนินเช่นนี้ต่อไป
มีจำนวนผู้ป่วยมากจนเกินขีดความสามารถ
ในการรองรับผู้ป่วยของโรงพยาบาลต่าง
จำเป็นต้องเพิ่มมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาด
ของการติดเชื้อโควิดสิบเก้า

ราชการจังหวัดนนทบุรีในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการโรคติดต่อ

ขอความร่วมมือประชาชนทุกคน
งดการออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
ถึงเวลาห้านาฬิกาของวันรุ่งขึ้น
ยกเว้นเป็นผู้ขนส่งสินค้า
เป็นผู้ที่ต้องปฏิบัติงานในช่วงเวลาดังกล่าวหรือมีความจำเป็นเร่งด่วน
ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป
ก็คือตั้งแต่คืนวันนี้แล้ว ใช่ค่ะตั้งแต่ห้าทุ่มคืนนี้เลยนะคะ
เมื่อวานท่านผู้ว่านนทบุรีก็เพิ่งออกประกาศก็คือเรื่องของร้านสะดวกซื้อ
ใช่ค่ะ นะห้าทุ่มถึงตีห้าก็ให้ปิด
เพราะว่าปัญหาก็คือว่ายังมีพวกวัยรุ่นเยาวชนหรือกลุ่มคนไปจับกลุ่มกันอยู่
เพราะว่าสถานบันเทิงสถานประกอบการหลายแห่งคือปิด
ก็จะอาศัยบางเนี่ยร้านสะดวกซื้อเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงบางทีมีปัญหา
วันนี้ก็เลยก็ขอความร่วมมือในการห้ามออกจากบ้านไปด้วยเลยนะครับ

นะคะมาตรการเข้มข้นมากยิ่งขึ้นตามลำดับค่ะ
ถ้าถามว่าณวันนี้เนี่ยตัวเลขก็ยังเพิ่มมากขึ้นเป็นหลักร้อยอยู่
คือยังไม่ได้ลดลงนับตั้งแต่มีการประกาศใช้พรกรฉุกเฉิน
เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขในภาพรวมกันหน่อยนะคะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาแถลงนะคะ
วันนี้มีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายค่ะ
ซึ่งมีผู้เสียชีวิตเพิ่มด้วยอีกหนึ่งรายนะคะ
รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตสิบรายแล้วสำหรับในบ้านเรานะคะ
แต่ว่าสำหรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยค่ะ
ก็แบ่งเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อเพราะว่าใกล้ชิดกับกลุ่มผู้ป่วยเดิม
มีผู้ป่วยรายใหม่และมีกลุ่มผู้ป่วยที่กำลังรอผลสอบว่าติดเชื้อจากที่ไหน
ค่อยไล่เรียงกันไปแบบนี้นะคะ
ติดเชื้อเพิ่มคือ๑๒๗ราย
เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยเดิม
หรือไปในสถานที่ที่มีการพบเชื้อ หกสิบสอง รายค่ะ
สนามมวยสี่รายสถานบันเทิงสี่ราย
ผู้ป่วยที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ยืนยันไปแล้วก่อนหน้านี้ สี่สิบเจ็ด รายนะคะ
ส่วนผู้ป่วยใหม่ค่ะ สี่สิบเก้า ราย
เป็นผู้ป่วยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ ยี่สิบสาม ราย
ทำงานในสถานที่แออัดหรือใกล้ชิดกับชาวต่างชาติ เก้า ราย
บุคลากรทางการแพทย์มีเพิ่มขึ้นทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชมตรงนี้น่าเป็นห่วงนะคะ
มีบุคลากรทางการแพทย์ป่วยเพิ่มเนี่ยสามรายแล้วก็มีผู้ป่วยที่ไปในสถานที่ชุมชนคนเยอะๆอะค่ะหกราย
ส่วนอื่นอีกแปดรายนะคะแล้วก็จะมีกลุ่มที่ต้องรอการยืนยันคือติดเชื้อแน่ๆแล้ว
แต่ว่ารอการยืนยันว่าติดเชื้อจากที่ไหนสิบหกรายค่ะ
วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายนะคะ มีผู้ป่วยที่รักษาหายและอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว สองร้อยสิบห้า ราย
ต้องย้ำว่าเป็นแล้วรักษาหายได้ค่ะก็ต้องให้กำลังใจผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าด้วย
แต่ทางที่ดีไม่ป่วยดีกว่าก็ต้องระวังตัวเอาไว้ก่อนนะคะต้องป้องกันตัวตามมาตรการของภาครัฐที่แนะนำมา
ในแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าจะเห็นว่าการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยในวันนี้ถือว่าต่ำกว่าที่คาดการไว้ค่ะ
ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละแปดแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ยังวางใจไม่ได้ขอเน้นย้ำไปในเรื่องนี้ค่ะเรื่องของการบริการส่งอาหาร
ถึงแม้ว่าจะไปนั่งกินข้าวกินน้ำในร้านไม่ได้แล้ว คือต้อง เทคเอาเวย์ ซื้อกลับไปกินบ้านเท่านั้นแต่การส่งเนี่ยค่ะ ก็ต้องรักษาสุขลักษณะด้วย เว้นระยะห่างด้วยเวลาคุณไปรับของอะ ต้องเว้นระยะห่างกันด้วยเวลายืนคุยจ่ายสตุ้งสตางค์อะไรแบบนี้นะคะ ครับอ่า ครับ
บางร้านคนเยอะออเดอร์เยอะ เขาก็ไปรอ กันแบบ ถูกต้องค่ะ ร้านอาหารต้องจัดสถานที่ให้ นะคะควรที่จะต้องจัดที่นั่งเว้นระยะห่างอย่างเงี้ยค่ะไม่น้อยกว่าสองเมตรนะคะ ครับ
อย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาปิดการให้บริการส่งอาหารด้วยซ้ำนะคะอาจจะนะคะวุ่นเลยนะทีนี้อาจจะก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ
นายแพทย์สการบุญนาคผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุ บอกว่ากลุ่มผู้ติดเชื้อจะแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มแบบนี้ค่ะ
ติดเชื้อแต่ไม่มีอาการ กลุ่มที่มีอาการเบาคล้ายๆกับไข้หวัดธรรมดา กลุ่มที่มีอาการเบาแต่มีความเสี่ยงเพราะว่ามีโรคประจำตัว
กลุ่มที่มีอาการปอดอักเสบแต่ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และกลุ่มที่ปอดอักเสบรุนแรงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจสามกลุ่มแรกอะค่ะก็คือกลุ่มที่ไม่มีอาการอาการเบาคล้ายไข้หวัดหรือว่าอาการเบาแต่มีความเสี่ยงเพราะมีโรคประจำตัวเนี่ยนะคะเป็นกลุ่มที่ต้องเน้นย้ำ คือคุณหมอบอกว่าต้องเน้นย้ำเรื่องของการเฝ้าดูอาการ สองถึงเจ็ด วันดูว่าอาการจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นรุนแรง

อย่างน้อยๆคือสิบสี่วันต้องอยู่ในโรงพยาบาล ถ้าอาการพอจะแบบดีขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องไปอยู่โรงพยาบาลสนามก่อนอะ ว่างั้นเถอะใช่ไหมอ่าใช่สิบ สี่วันอะ อืม แล้วก็พอออกจากโรงพยาบาลนะคะถึงแม้ว่ารักษาหายแล้ว ให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วยังต้องรักษาระยะห่างกับคนอื่นๆนะคะ ต้องแยกกินข้าวกินอาหารต้องแยกจนครบเดือนนึงเลยนะคะ เดือนนึงนะคะและยังคงครับ อืม ครับ ต้องใส่หน้ากากอนามัยอย่างต่อเนื่อง
ในแพทย์ธนรักษ์ผลิตพัฒน์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคพูดถึงการคาดการณ์จำนวนผู้ป่วยในช่วงเดือนเมษายนอันนี้คาดการณ์นะคะนักระบาดวิทยาของกรมควบคุมโรคคาดการณ์ออกมาอาจจะเป็นลักษณะนี้ค่ะสามแบบค่ะคือถ้าไม่ทำอะไรปล่อยให้แพร่ระบาดเรื่อยช่วงกลางเดือนเมษายนจะมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าไม่น้อยกว่าส
แต่ถ้าประชาชนไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ ร่วมมือกันรักษาระยะห่างทางสังคมจำนวนผู้ป่วยช่วงกลางเดือนเมษายนน่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน แต่ถ้าประชาชนให้ความร่วมมือดีมากขึ้นคือร้อยละแปดสิบรักษามาตรการอย่างเคร่งครัดคือรักษาระยะห่างทาอืม งสังคมอยู่แต่ในที่พักอาศัยอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยช่วงกลางเดือนเมษา

ไม่ได้คาดการณ์ให้ตื่นตระหนกตกใจ แต่คาดการณ์เพื่อเป็นการเตรียมการและเตรียมความพร้อมแล้ว ก็เป็นการขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนให้มากยิ่งขึ้นด้วย ค่ะ ถูกต้องค่ะ อืม ครับอืม ก็ต้องเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดไว้ก่อน ใช่ไหมให้พร้อมที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับทีนี้ตัวเลขที่ออกมาณขณะนี้เนี่ยจะเห็นว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยนะครับตอนนี้กระ
ในพื้นที่ทั้งหมด หกสิบเอ็ด จังหวัดนะฮะจาก สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงดูกันนะครับว่าพื้นที่แต่ละภาค แต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่คือพื้นที่ภาคกลางนะครับซึ่งก็มีกรุงเทพมหานครรวมอยู่ด้วยนะฮะในพื้นที่ตรงนี้นะฮะที่เราจะรวมตัวเลขไปนะครับ ยังเป็นพื้นที่ที่มีผู้ป่วยจำนวนมากนะครับกรุงเทพมหานครยังเป็นจังหวัด ที่พบผู้ป่วยมากที่สุดในไทยนะครับที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

สุรินและอุดรธานีจังหวัดละเจ็ดราย
ศรีสะเกดหกรายร้อยเอ็ดห้าราย
ขอนแก่นและหนองบัวลำพูจังหวัดละสามราย

ชายภูมิหนองคายอำนาจเจริญมหาสรคามยะโสธร
จังหวัดละหนึ่งรายนี่นะฮะ
ส่วนภาคตะวันออกตอนนี้มีผู้ป่วยมากที่สุดนะครับ
ที่ติดโควิดสิบเก้าก็คือจังหวัดชนบุรีสี่สิบรายนะครับ
ฉะเชิงเซามีแปดรายเท่ากับสะแก้ว
จันทบุรีและระยองจังหวัดละสี่ราย
และปราจีนบุรีสามราย
ในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้ภูเก็ตนะครับ
ภูเก็ตมีผู้ป่วยติดโควิดสิบเก้า ห้าสิบราย
คือห้ามประชาชนออกจากบ้านออกจากพื้นที่เลยนะ
ในปิดไม่ใช่เข้าพื้นที่ห้ามเข้าพื้นที่ห้ามเข้าออกพื้นที่
ห้ามเข้าห้ามออกพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ
ปัตตานีนี่สามสิบเจ็ดยาลายี่สิบ
สงขลาสิบเจ็ดสุราธานีสิบสาม
นครศรีธรรมราช สิบเอ็ด นราธิวาส เก้า
กระบี่พัทธลุงหกตรังมีห้ารายนะครับ
แล้วก็นครศรีธรรมราชมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอยู่สิบเอ็ดรายนะฮะ
ชุมพรเนี่ยสองรายนี่นะครับ มีผู้ที่ยังไม่สามารถระบุจังหวัดได้
ว่าไปติดจากที่ไหน สองร้อยเก้าสิบเจ็ดราย จากจำนวนพันกว่านะฮะ
ในขณะนี้ที่ติดอยู่ในประเทศไทยดูฮะพื้นที่ประเทศไทยทั้งหมดตรงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นยังคงต้องร่วมมือกันต่อไปนะฮะคือคนที่ไม่มีความจำเป็น
ท่านก็อย่าเดินทางใช่ค่ะนะอย่าเดินทางบางท่านเนี่ยเราก็เข้าใจแล้วว่าบางทีอ่า
ที่ทำงานหยุดใช่ค่ะไม่ได้ทำงานในกรุงเทพแต่ว่าบางทีท่านก็มีที่อยู่ในกรุงเทพอะ
แต่บางคนก็ไม่ได้ทำอะไรงั้นก็กลับต่างจังหวัดดีกว่า ไปหาญาติพี่น้อง
ว่าไปหาพ่อหาแม่ดีกว่าคือถ้ายังไม่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนี่ย
ทำงานยังไม่ปิด ยังไม่หยุดคุณผู้ชมคะสำหรับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา อ่าอันนี้เขาเป็นที่ทำงาน
วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายนะคะ
เป็นรายที่สิบของประเทศไทยค่ะ
ผู้เสียชีวิตคนนี้เป็นผู้ชายนะคะ
ถือเป็นผู้เสียชีวิตรายแรกในจังหวัดมหาสารคาม
แต่ต้องบอกว่าเขาเดินทางไปหลายจังหวัด
เราก็ต้องไล่ย้อนกลับไปดูนะคะว่าเดินทางไปที่ไหนยังไงบ้าง
เผื่อใครที่อยู่ในสถานที่นั้นในช่วงเวลานั้น
ก็จะได้เฝ้าระวังอาการของตัวเองไปด้วยนะคะ
ผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นผู้ชาย

อายุสี่สิบแปดปีทำงานเป็นนักดนตรีในผับต่างที่กรุงเทพ
ก็คือในแต่ละคืนเวียนไปเล่นหลายร้านเลยค่ะ
ย่านสิริราชปิ่นเกล้านะคะ

เขาก็เดินทางไปกลับกรุงเทพบุรีรำหลายครั้ง
มีนาคมเดินทางจากจังหวัดบุรีรำ
ไปอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม

ว่าให้ไปอยู่ที่นี่เพราะว่าไม่มีคนการเดินทางเขาโดยสารรถทัวร์ค่ะ
รถทัวร์สายขอนแก่นสุรินทร์ ซึ่งรถทัวร์ทั้งสองคัน
ผู้ชายคนนี้ใช้บริการหยุดให้บริการชั่วคราวและทำความสะอาดแล้วนะคะ
ทั้งสองคันเลยนะคะ พอเดินทางไปถึงอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
ช่วงเวลาประมาณแปดถึงเก้าโมงเช้า มีผู้ชายขับรถกระบะรับจ้าง
เดินทางมารับ ระหว่างทางแวะซื้อของที่ร้านค้าแห่งหนึ่งค่ะ
ถัดมาเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติออกไปซื้อของกินในหมู่บ้าน
ทั้งในหมู่บ้านตัวเองและพื้นที่ใกล้เคียง ยี่สิบหก มีนาคมช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา
สมโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้ออกมารับผู้ป่วยเพราะว่ามีอาการปวดท้องมาก
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ตรวจวินิจฉัยแล้วบอกว่าติดโควิดสิบเก้านะคะเพราะอาการค่อนข้างชัด
มีทั้งอาการไอเจ็บคอมีเสมหะหายใจเหนื่อยหอบและมีไข้ด้วยค่ะ
จากการสอบถามมีโรคประจำตัวด้วยนะคะทั้งโรคเบาหวาน
มะเร็งลำไส้แต่ผ่าตัดแล้วให้เคมีบำบัดครบแล้ว
และไวรัสตับอักเสบเคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตากสินกรุงเทพมหานคร
พบว่าปอดติดเชื้อทั้งสองข้างเลย
แล้วก็มีอาการปอดบวมด้วยเลยทำการเพาะเชื้อ

ก็ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมหาสารคาม
พอไปถึงโรงพยาบาลมหาสารคาม
หอบอยู่และไข้สูงสามสิบเก้าองศาเซลเซียส
แพทย์ก็สั่งให้นอนในตึกเฉพาะโรครักษาด้วยการให้ยาฆ่าเชื้อใส่สายออกซิเจน
เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมมีอาการหอบมากขึ้นค่ะ
คุณหมอได้ใส่ท่อช่วยหายใจ ใช้เครื่องช่วยหายใจ ให้ยานอนหลับ ให้ยาคลายกล้ามเนื้อ
คณะแพทย์โรงพยาบาลมหาสารคามรักษาโดยใช้ยาต้านไวรัสนะคะ
แล้วก็รักษาตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข
จนมาถึงช่วงเช้าเมื่อวานนี้สามสิบมีนาคมอาการซุดลงเรื่อย
เพราะว่ามีโรคประจำตัวหลายโรคด้วยทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอ
เสียชีวิตประมาณตีห้าครึ่งนะคะจากภาวะภูมิคุ้มกันต่ำจนระบบหายใจล้มเหลว
เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลห้าวันค่ะ
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาออกประกาศฉบับที่สี่
แจ้งมาว่าวันนี้มีผู้เสียชีวิตจากการติดโควิด สิบเก้า เป็นรายที่สองของจังหวัดยะลา
เป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบเก้าปีมีอาชีพเป็นพ่อบ้านนับถือศาสนาอิสลาม
อาศัยอยู่ในตำบลบางโงยซีแนอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ
สำหรับผู้เสียชีวิตรายนี้นะคะ ญาติให้ข้อมูลประวัติเอาไว้แบบนี้ค่ะ
มีนาคมที่ผ่านมาเดินทางไปมาเลเซียที่รัฐกะลันตันไปงานแต่งงานค่ะ
คือนั่งรถตู้ไปนะคะไม่ได้ค้างคืนพอกลับมาก็ป่วย
เริ่มป่วยตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม มีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามตัว
มีนาคมเริ่มมีไข้ค่ะก็เข้ารับการรักษาครั้งแรกที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชยหา
แต่ผู้ป่วยไม่บอกประวัติค่ะว่ากลับมาจากประเทศเสี่ยง
ไม่บอกหมอหมอก็เลยแค่ให้ยา แล้วก็ให้กลับบ้านไป
อาการยังไม่ดีขึ้นนะคะจากวันที่ยี่สิบสามมีนาคมอะ
มีนาคมต้องกลับไปโรงพยาบาลอีกรอบโรงพยาบาลเดิม
คราวนี้ไข้สูง สามสิบเก้าจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสแล้วอาการมากขึ้นค่ะ
คือปวดกล้ามเนื้อปวดหัวจนต้องเอ็กซาเรย์ปอด
แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลยะลาในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
วันนั้นเป็นวันที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
ผู้ป่วยมีโรคประจำตัวด้วยค่ะทั้งไตวายเรื้อรังทั้งเบาหวานนะคะ
แพทย์ก็รักษาอย่างเต็มที่แต่ไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้
เสียชีวิตวันนี้ประมาณแปดนาฬิกาสิบห้านาที
ทีนี้ค่ะคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตคนนี้เนี่ยนะคะ
ทั้งภรรยา ทั้งหลานอยู่ระหว่างรอผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
คนในชุมชนที่ไปเยี่ยมผู้เสียชีวิตตอนที่ป่วยอยู่อะค่ะ
ก่อนที่จะรู้ว่าติดโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะมีห้าคนนะคะ
ตอนนี้ทั้งห้าคนนี้อยู่ระหว่างการสังเกตอาการแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านตัวเองสิบสี่วันค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูตัวเลขในการแถลงพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ายาลาเขาเพิ่งแถลงวันนี้
ใช่ค่ะเป็นการแถลงในส่วนของจังหวัดเองนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะก็อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เรายังมีผู้ป่วยอาการหนักอยู่อีกยี่สิบกว่าคนนะครับสำหรับโควิดสิบเก้านะครับ
ท่านผู้ชมครับในส่วนของกรุงเทพนะครับวันนี้ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยยืนยันว่ายังไม่มีประกาศหรือว่าคำสั่งอะไรนะครับเกี่ยวกับการล็อกดาวน์ การที่จะเคอร์ฟิวนะอะไรพวกนี้ยังไม่มี
ก็คือมาตรการยังเหมือนเดิมทุกอย่างยังไม่ได้เพิ่มอะไรนะคะ
ชัดดงชัดดาวอะไรก็ยังไม่มีแต่กำลังพิจารณาอยู่ถ้าเกิดว่าตัวเลขการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพมันยังไม่ดีขึ้น นะมันยังติดกันอย่างแพร่ระบาดกันอยู่เนี่ยก็อาจจำเป็นต้องพิจารณาในการที่จะมีมาตรการอะไรเพิ่มขึ้นจากเดิมนะฮะ
ทาง ผู้ที่เขาเกี่ยวข้องเขาก็เลยออกมาเตือนกันนะครับว่า
อย่าเผลอไปเล่นเชียวนะในบ้านเราวันพรุ่งนี้เนี่ยโดยเฉพาะการไปเล่นโกหกเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า
อย่างเช่นโพสต์ว่าผมติดโควิดสิบเก้าหรือว่าตรงนั้นมีคนติดตรงนี้มีคนติด
แล้วก็ไปบอกว่าอ๋อผมโกหกในวันนี้วันโกหกผมโกหกไม่ได้นะฮะ

เพราะตอนนี้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินภายใต้พรกรฉุกเฉินนะครับ
ซึ่งเขามีข้อห้ามเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างข่าวลือข่าวปลอม

นายโกศลวัฒน์ อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
ท่านก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเรื่องนี้เตือนประชาชนด้วยนะครับ
ก่อนถึงวันโกหกหนึ่งเมษายนวันพรุ่งนี้
ใครที่ไปโกหกเรื่องโควิดสิบเก้าแล้วจะไปเฉลยอะไรตอนหลังเนี่ยไม่ได้นะฮะ
เสี่ยงมีโทษหนักเพราะว่าตามพรกรฉุกเฉิน
ห้ามแชร์ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
โทษคือจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทนะฮะ
เพราะฉะนั้นอย่าเชียวนะครับ
เตือนกันนะฮะหลายที่ตอนนี้ก็เริ่มเตือนกันบ้างแล้วนะครับ
ผมเชื่อว่าท่านคงได้ทราบข่าวกันพอสมควร
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกระทรวงสาธารณสุข
ในฐานะโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค.
ก็ออกมาเตือนเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
วันที่หนึ่งเมษายนคือเป็น April Fool's Day ซึ่งเป็นการโกหกกันทั้งโลกเนี่ยนะครับเป็น
เป็นเป็นวัฒนธรรมของทางฝรั่งเข้ามา
อย่ามาทำโกหกในเรื่องของทางด้าน ไวรัสโควิด
บอกว่าตัวเองติดเชื้อตัวเองป่วยอยู่
ออกข่าวออกมาหรือโพสต์ในโซเชียลทั้งหลายเนี่ย

ทางคุณอีเจี๊ยบเรียบด่วนบอกว่า
ย้ำโกหกโลกพรุ่งนี้อย่าเอาเรื่องไวรัสโควิดมาโพสต์เล่นนะ
คุกแน่นอน นะครับ

นี่คือประโยชน์ของทุกท่านที่จะต้องช่วยกันนะครับ
วันนี้นายแพทย์ทวีสินยังยืนยันเรื่องประกาศต่าง
คำสั่งต่างในส่วนของกรุงเทพมหานคร

ดาวน์หรือว่าเคอร์ฟิลล์อะไรในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ยืนยันนะครับว่าเราใช้วิธีการเฉพาะบางจุด
กรุงเทพมหานครก็ยังเป็นตามประกาศเดิมอยู่
ไม่ได้มีข้อสั่งการจากท่านนายกรัฐมนตรี
การสั่งการใดๆเพิ่มเติมเลยครับ

ผมเชื่อว่าบางท่านก็อาจจะ รู้สึกเออไม่เพิ่มอะไรหน่อยเหรอ

ใช่ค่ะหลายท่านบอกว่ายังต้องไปทำงาน
คือคนที่ต้องไปทำงานเขาก็กลัวไงเขาก็กังวล

แต่เขาก็ต้องไปทำงานใช่ไหม
หรือว่ามาตรการต่างตอนนี้เราเข้มมากน้อยขนาดไหน

ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
วันนี้มีการประชุมกันนะครับ
แพทย์หญิงวันธนีวัฒนะรองประหลัดกรุงเทพมหานครบอกว่า
การประชุมติดตามสถานการณ์โควิดสิบเก้าในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
พบว่าถ้าเป็นวงผู้ที่ติดเชื้อจากสนามมวยกับสถานบันเทิงตอนนี้
การแพร่กระจายเชื้อเริ่มนิ่งแล้ว
ต้องไปดูวงต่อต่อไปอันนี้ต้องตามอย่างใกล้ชิดต่อนะ
ว่าจะมีการขยายผลไปถึงวงไหนวงไหนอะไรยังไงบ้าง
ถ้าหลังจากนี้มันยังมีแนวโน้มของการติดเชื้อแบบ เพิ่มขึ้น

ก็คงต้องไปหามาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น
โดยเฉพาะการไปดูแลเรื่องการเคลื่อนย้ายคนในรูปแบบต่าง
ซึ่งตรงนี้รัฐบาลเองเขาก็ดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว

กรทมเป็นห่วงในตอนนี้ก็คือเรื่องของคนสูงอายุนะครับ
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะฮะ
เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือผู้ที่สูงอายุนะ
ซึ่งเขามีประกาศของกรทมเรื่องอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปอยู่แล้วนะฮะ
ตามพรกรฉุกเฉินด้วยนะครับว่าขอให้อยู่ที่บ้านเนี่ยนะ
กรทมก็ฝากบอกนะฮะผู้สูงอายุคือกลุ่มเสี่ยง
ไม่จำเป็นขอให้อยู่ที่บ้านนะครับ
หรือถ้าใครจะไปเยี่ยมผู้สูงอายุนะ
จะออกไปเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรพวกนี้เนี่ย
ก็ขอให้ไปกักตัวเองด้วยนะครับ
เอาให้มั่นใจก่อนนะฮะก่อนที่จะไปพบคนเยอะแยะอะไรพวกนี้นะครับ
ปัจจุบันนะครับ ที่น่าห่วงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
คนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในปัจจุบัน
ติดเชื้อแต่มีอาการน้อยมากค่ะอ่า
น้อยแบบจนแทบไม่รู้ตัวหรือมองไม่เห็น ใช่คุณหมอบอกว่าขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของคน
ใช่ บางคนอาการไม่ออกเลย ใช่ใช่บางคนไม่มีอาการบางคนไม่มีไข้ด้วยซ้ำ
หายไปโดยไม่รู้ตัวก็มีแต่ความจริงเชื้อไปติดคนอื่นแล้วแพร่ไปแล้ว
ตรงนี้มีร้อยละแปดสิบนะฮะและเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในวัยทำงาน
บอกว่าวันพรุ่งนี้นะครับ จะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของกทมนะฮะ
ซึ่งจะนำประเด็นที่รัฐบาลประกาศแล้วก็รายละเอียดต่างที่กรพมได้พิจารณา
แล้วก็ประกาศไปแล้วเนี่ยมาหารือเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะต้องมีการออกมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่
ในการยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้าในกรทม.
อย่างเช่นจะปิดอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
หรือจำเป็นจะต้องเป็นเงื่อนเวลาอะไรเพิ่มเติมมา
อย่างที่นนทบุรีนี่เขาก็มีไปแล้ว นะฮะ ใช่ค่ะ

ย้ำกันอีกครั้งนะฮะแล้วก็ทำความเข้าใจกันอีกครั้งว่า
ผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเนี่ย
จะจากโรงพยาบาลไหนก็แล้วแต่
ทางโรงพยาบาลเขาจะฆ่าเชื้ออย่างดีนะฮะ
แล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกสามชั้น ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ยืนยันว่าสามารถประกอบพิธีทางศาสนาได้
ทุกอย่างนะคะเพียงแต่ว่า

ขึ้นอยู่กับแต่ละศาสนาคือประกอบพิธีได้ปกติเลย
เขาก็ส่งศพให้ญาติไปใช่อ่า
ถ้าเป็นทางพุทธนี่ก็ไม่ต้องมารดน้ำศพอะไรพวกนี้ไม่ต้อง
เตาเผาก็เข้าได้ปกติ

แล้วคุณหมอก็บอกว่าศพไม่แพร่เชื้อโควิดสิบเก้า

แต่ทีนี้มันมีกรณีเกิดขึ้นที่มหาสรคามนะครับ
วัดนาควิชัยนะเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย
มีคนไปเห็นว่าที่วัดขึ้นป้ายแบบนี้นะฮะ
ที่วัดนาควิชัยตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสรคาม

ขึ้นป้ายเอาไว้ลักษณะก็คือ
ประกาศวัดนาควิชัยหยุดรับศพชั่วคราว
ที่มาบำเพ็ญกุศลที่วัดนาควิชัย แล้วก็มีข้อความเพิ่มเติมด้วยว่า
เห็นไหมฮะตรงสีเหลืองนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่รับศพประกอบพิธีชาปนกิจศพไม่รับศพที่ตายจากเชื้อโควิดสิบเก้า
จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ประกาศลงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพัน
แล้วก็มีอันนี้มาหน่อยจะปิดซ่อมเตาไฟฟ้าด้วย ค่ะ
แต่ว่าที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือเนี่ยไม่รับศพที่ตายจาก โรคโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า
วันนี้ครับหลังจากที่มีการเผยแพร่เรื่องนี้ออกไปทางสังคมออนไลน์ด้วยนะครับ
แล้วคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะก็แน่นอนว่ามุมมองมันก็สองฝ่าย ใช่ไหมฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่วัดวัดนาควิชัยนะครับที่จังหวัดมหาสรคามนะครับ
ก็ไปคุยกับท่านเจ้าวาดวัดแห่งเนี้ยฮะ ว่าเออตกลงแล้ว
สาเหตุข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ พระครูวิชัยบุญพิสิทธิ์ท่านจ้าวาดวัดนาควิชัยนะครับ
ท่านบอกว่า เอาเป็นว่าณขณะนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสรคาม
เนื่องจากเกรงว่ามันจะมีความเสียหายตามมา แต่หลวงพ่อท่านก็พา ผู้สื่อข่าวของเราไปดูเมนที่ใช้เผาศพของวัด
นะครับแล้วบอกว่าเหตุผลจริงแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่ฮะที่คุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวของเราไป จ้าวาดวัดท่านบอกว่าสาเหตุหลักๆที่ติดป้ายเนี่ยคือไม่ใช่อะไรหรอก เตาไฟฟ้า
ที่ใช้เผาศพของวัดเนี่ยมันชำรุดบ่อยมาก ก็เลยเอาป้ายเนี่ยขึ้นไปนะเพื่อจะบอกว่าตอน
นี้ยังไม่รับเผาศพ แต่ชาวบ้านในชุมชนเอง บังเอิญเขาก็คุยกันแล้วก็ลงความเห็นกันว่า
ด้วยดีไหม เนี่ยฮะ

ใช่นั่นคนไปติดใจตรงนั้น เอ้าเราจะรับยังไงเราคือเราเป็นใครอะจะไปรับเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการมา มันอีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่ถ้าอยู่ๆเอาศพคนหน้ามาตายเรามีอะไรป้องกัน
แล้วชาวบ้านเขาก็เล่นงานทางวัดหนักเลย คืออย่างโยมถ้าบ้านโยมอยู่ข้างวัดโยมผวาไหมล่ะ

ใช่ไหม ชาวบ้านก็อยู่แรกเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้วัดเนี่ยแล้วก็พระอยู่ที่เนี่ย
แล้วใครล่ะเป็นคนจะเป็นคนรับคือเขาก็รับประกันว่าเอาอยู่นั่นแต่ว่ารับประกันได้พันเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าล่ะ
จ้าวาดวัดนักวิชัยท่านบอกว่าคือเตาไฟฟ้าเผาศพมันชำรุด ค่ะ ต้องซ่อมอะ
ทีนี้ ศพที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเนี่ยเข้าใจแล้วว่าเขาดูแลเขามีมาตรการอะไรอย่างดี
แต่ถ้ามาเผาด้วยเตาของวัดเนี่ยไม่มั่นใจว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่า
เพราะตอนนี้เตาไฟฟ้ามันชำรุดอยู่อะไรประมาณอย่างนี้
คุณภูริพัฒน์ไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับที่อยู่ใกล้วัด
นะฮะ เดี๋ยวท่านลองฟังดูนะฮะ ถ้าพระอยู่วัดเพิ่นก็ยังย้านเนาะ ถ้าใส่บาตรจังซี่
มันเป็นส่วนรวมมันเป็นของของชุมชนของหมู่บ้าน
ไม่ว่าเป็นโรคอะไรมันก็ต้องไปตรงจุดนั้นต้องต้องบริการนะครับ
แต่ว่าวัดเขาอ้างเนี่ยเมื่อเช้าว่าเขาซ่อมเมนอยู่เมนเมนมันพัง
ถ้าเมนไม่พังก็ต้องรับ ไม่งั้นเรา เจ้าว่าจะปฏิเสธไม่ได้หรอก
คนที่ยังไม่ตายมันก็ต้องมีความคิดว่าจะป้องกันยังไง
เป็นว่าชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าอยู่แถววัดชุมชนแถวนี้เขาก็ยังเห็นกันเป็นสองฝ่าย
บางส่วนก็กลัวแหละบางส่วนก็มองว่าเอาวัดก็ต้องรับเผาศพอะใช่ไหม
ญาติโยมมานะเอาเป็นว่าตอนนี้ทางวัดนะครับก็ขอแจ้งย้ำอีกครั้งว่า
สาเหตุหลักที่เกิดขึ้นก็สืบเนื่องมาจาก เตาไฟฟ้าที่ใช้เผาศพเนี่ยมันชำรุด
เมื่อมันเกิดกรณีปัญหาเกิดขึ้นแล้วท่านเจ้าวาดวัดบอกว่าก็ขอปิดเมนเผาศพเลยก็แล้วกัน
ไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติสำหรับผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้า
ใช้โอกาสนี้ในการซ่อมแซมเตาไฟฟ้าเผาศพ แต่ ของงดเว้นยกเว้นเฉพาะกรณีชาวบ้านในชุมชนแถววัดจริงๆ
ถ้าเขามีศพแล้วก็มาเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจัดการให้แต่ถ้าจากที่อื่นมาอะไรมาเนี่ยตอนนี้ของงดก่อน
ทีนี้ค่ะหลายพื้นที่คนในพื้นที่เองเขาก็ร่วมมือกันเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ที่เนี่ยนะชาวบ้านคนในชุมชนก็ไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ตั้งจุดคัดกรองเอง
หน้าหมู่บ้านหน้าพื้นที่ที่จะเข้าชุมชนมีการตรวจวัดอุณหภูมิมีเจลแอลกอฮอลล้างมือ
จากมาตรการตามปกติแบบนี้แล้วนะคะมีมาตรการทางจิตใจด้วยจะมีเหมือนกับรูปปั้นเทพเจ้าที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
เป็นสิ่งที่ปัดเป่าความชั่วร้ายอะไรแบบนี้ค่ะมาตั้งเอาไว้หน้าพื้นที่หน้าชุมชนหน้าหมู่บ้านเลยนะคะ
เพื่อไล่โรคโควิดสิบเก้านี่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ค่ะ
ผู้นำสิบห้าหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะเขาก็ช่วยกันนี่นะคะเขาทำกันเองคนในพื้นที่อะเป็นจุดคัดกรองคนเข้าออกพื้นที่
ตรวจอุณหภูมิร่างกายห้ามคนต่างถิ่นเข้านะ ถ้าไม่จำเป็นเขาไม่ให้เข้าเลยนะ แล้วมีหุ่นเทพเจ้าของชนเผ่าในหมู่บ้านต่างๆอะค่ะ ครับ
ตั้งไว้ทุกทางเข้าออกแบบนี้ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า นายวิชิตอำพลรุ่งโรจน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนาบอกว่าตัวเองและคณะผู้บริหารก็มาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจจุดคัดกรองทุกหมู่บ้านในพื้นที่นะคะก็จะมีการสนับสนุนชุดตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนกำลังจัดหาเจลแอลกอฮอล์ให้เพิ่มด้วยก็ฝากคนที่ผ่านไปผ่านมาปฏิบัติตามระเบียบชุมชนของแต่ละหมู่บ้านเขาด้วยนะ
เขาก็ร่วมมือกันเองสำหรับคนในพื้นที่

ก็แน่นอนว่าช่วงนี้หลายท่านก็คงเครียดกันนะครับ
แต่ว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยเอาให้คลายเครียดกันนิดนึงก็แล้วกัน

เขาโทรไปคุยโทรไปเจรจากับเจ้าโควิด เจ้าโควิดสิบเก้าเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวไปดูฮะ แหลงใต้เลยใช่ไหมคะ

ล่า ฮัลโหล นั่นโควิดเออ เอออยู่ไหนแล้วอะตอนนี้ อ่าอยู่ป
จวบเพชรบุรีแล้วเออ อ๋อ ฮะอีมาร้าน
นอง เอออย่ามาตาระนองกันด้านมันเยอะ เออไม่ต้องมาโควิดเชื่อผมแต่ไม่ต้องมาระนอง

ฮะ อะไรก็
ตึงเลี้ยวซ้ายเลยนะ เลี้ยวซ้ายเออ นั่นแหละเลี้ยวซ้ายไปออกกับ
เบอร์กว้างน้อยนะอย่ามาเอ้ยระนองกันโควิดเออด้านมันเยอะ เออฮะ
สี่แยกลากรูดนั่นเลี้ยวขวา เออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเออเลี้ยวขวา
ขึ้นควรแม่ยายออกนู่นนะ เอออย่าตรงมาระนองแล้ว
เอออันนี้ต้องคอยลาบ้านลาวโล่งอะนี่กี่คนเลี้ยวน้องป้าคนใต้ไป
เป็ดโลคนเลียถึงต่างประเทศลาวน้อง คอยมาลาวซะน้อง
แต่นี้ปีเก้าใจแอนปีเก้าใจแต่ปีก็ไม่รู้เหมือนกันเข้าใจไหม
ใช่ไหม เดี๋ยววาดมันตายโอ้งหา

ต้องอยู่บ้านไงอยู่บ้านเยอะ
เลยก็ลองดูโทรหาโควิดดูซะหน่อย
ก็พอคลายเครียดกันได้บ้างนะในช่วงเวลานี้นะครับ
คนทำข่าวอย่างเรานะคะก็ต้องมีมาตรการป้องกันตัวเหมือนกัน
เวลาเอานักข่าวลงพื้นที่ใช่ไหมไปสัมภาษณ์แรงคงแรงข่าว

แต่เราจะต้องเว้นระยะห่างเดี๋ยวไปดูค่ะ

เดี๋ยวไปดูไมค์เขายาวแบบ เฮ้ย
จริงจริงเดี๋ยวลองดูเลย
เดี๋ยวกันนะคะไปทำข่าวที่หมู่สิบสี่
บ้านคำคา อ๋อนี่ไงตำบลไร่อำเภอพนานิคม
นี่ค่ะคือที่เนี่ยมีคนที่ต้องกักตัวสิบสี่วันสองคน
ทีมข่าวก็อยากจะขอสัมภาษณ์คนที่ถูกกักตัวตามมาตรการ

อันดับแรกค่ะไมค์ของเราฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ครับ

แล้วก็ยื่นไปสัมภาษณ์อย่างที่เห็นค่ะ

เขาบอกไม้เนี่ยปกติเอาไว้เอาไปแห่รังไข่มดแดง